สวัสดีค่ะ ติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภัสรา
วันนี้ยังคงเป็นอีกหนึ่งวันที่ต้องระมัดระวังพายุฤดูร้อน
โดยเฉพาะพื้นที่ สามสิบ จังหวัดใน สี่ ภูมิภาคด้วยกันนะคะ
พื้นที่ที่ต้องระมัดระวังพายุฤดูร้อนประกอบไปด้วย
ภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคกลางค่ะ
พื้นที่ภาคเหนือและภาคกลางจะเป็นพื้นที่ทางตอนล่างนะคะ
ส่วนภาคตะวันออกจะเป็นพื้นที่ริมชายฝั่ง
และภาคอีสานเกือบทั้งภาคระมัดระวังพายุฤดูร้อนกันด้วยค่ะ
เลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณา
สำหรับเกษตรกรควรระมัดระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น
กับผลผลิตทางการเกษตรและต่อสัตว์เลี้ยงค่ะ

พื้นที่ที่ไม่มีฝนค่อนข้างร้อนนะคะ
อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส
จุดที่ร้อนที่สุดของวันค่ะอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือ
อุณหภูมิจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะ
แต่ความรู้สึกของเราอาจจะร้อนถึงห้าสิบองศาเซลเซียสเลยค่ะ
เฉลี่ยของฝนวันนี้หลังจากที่ฝนกระจายตัวขยับขึ้นมา
เป็นร้อยละสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ ส่วนกรุงเทพมหานครเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ต้องระมัดระวังฝนนะคะแต่ฝนที่เข้ามาวันนี้
ทำให้อุณหภูมิลดลงเป็น สามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ วันนี้จนถึงสุดสัปดาห์นี้นะคะ เตรียมรับมือกับฝนตก
ควรเตรียมอุปกรณ์เกี่ยวกับการกันฝนก่อนออกนอกบ้านด้วยนะคะ